กูอายคน

มึงจะไปใส่อยู่นู่น มึงกูไม่
กูขี่กูขี่มาขำกูทั้งถนนไหน มึงอย่า ไป มึง มึงบอกว่ามึงไม่อายมึงถือกระเป๋า ไม่

แต่แบบว่ามึงใจเขารถหาแม่มึงเหรอ

น่ะค่ะ ที่เขาแบบขี่ ขี่รถสวนมา แล้วทีนี้เหมือนเขาน่าจะ น่า เขาน่าจะเมาด้วยนะคะ แล้ว เขาขำ เขาขำแบบขำแรงมากอะ แล้วหนูได้ยินแล้วหนูก็แบบ เฮ้ย มันตลกขนาดนั้นเลยเหรอ แบบบางคนก็ร้องขึ้นมาเลย "อุ๊ย น่ารักจังเลย" อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ขำ เนาะ ถ้าแบบเขามีความสุขเราก็เอนจอยนะคะพี่ เพราะว่าเราก็แบบชอบทำให้คนอื่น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
ค่ะหนูไม่ได้ได้มีจุดประสงค์อย่างอื่นเลย น่าจะทำให้มันเป็นประโยชน์อะค่ะ เหมือนกับแบบว่าอาจจะ present ในส่วนของมหาลัยเราอะค่ะ ว่าแบบเออเนี่ย มหาลัยเรามันก็แบบว่าน่าเรียนนะอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นในส่วนของการ present ให้แนะนำให้น้องๆเข้ามาเรียนในมหาลัยเราเยอะขึ้นนะคะดีที่จะตอบรับทุกๆความคิดของทุกคนนะคะพี่
อยู่ที่ว่าแบบจะเก็บมาใส่ใจไหมแค่นั้นเองอ๋อแต่ขอบคุณนะคะที่แบบชอบกันสำหรับคอมเมนต์ที่แบบค่อนข้าง
Positive เนาะแต่แบบสำหรับคอมเมนต์ที่แบบ negative อย่างนี้
เราก็แบบจะปล่อยผ่านไปไม่เป็นไรค่ะแต่ขอบคุณที่ชอบค่ะ
ถ้าแบบ ถ้ามีอะไรก็น่าจะโพสต์ให้ทุกคนดูอีก อยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะพี่